นักศึกษามหาวิทยาลัยย่านรามคำแหงค่ะ แทงกันตายนะคะ เขาบอกว่าสาเหตุจากการเล่นเขียนหน้ากัน
คือปกติเคยเล่นเขียนหน้าเพื่อนไหมคะสมัยเด็กเพื่อนหลับก็แกล้งเพื่อนเอาเมจิกไปเขียนหน้าเขียนตัว
แล้วก็แทงกันตายแบบนี้ค่ะนี่กู้ชีพกู้ภัยมาถึงพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือนะคะ
ช่วยไม่ทันจริงโดนมีดปักเข้าไปที่อกซ้ายสองแผลค่ะอกซ้ายมันมีหัวใจอยู่อะค่ะ
ตายเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบสอง
แยกสิบค่ะนี่มีทั้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ทีมแพทย์แล้วก็ตำรวจสนวังทองหลางด้วยนะคะ
ผู้ตายคือนายซอลเจเรเมียธรรมโกโรเซนทัลวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เขาเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์อเมริกันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ
สภาพศพคือนอนหงายถูกมีดพกแทงเข้าหน้าอกซ้ายสองแผล
คนก่อเหตุค่ะเป็นลูกครึ่งไทยฟิลิปปินส์ค่ะชื่อนายเซ็ต
ยังอยู่ในสภาพมึนเมาอยู่เลยนะคะตำรวจจับได้พร้อมของกลางเป็นมีดยาวห้านิ้วค่ะ
สอบปากคำเบื้องต้นก็ยังให้การวกไปวนมาเพราะยังเมายังเมาเหล้าอยู่
อ้างบอกว่าตัวเขากับคนตายเป็นเพื่อนนักศึกษามหาลัยเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมาดื่มเหล้าด้วยกันแล้วทะเลาะกัน
แล้วก็เลยพลั้งมือแทงกันจนตาย
แต่เราได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นในการเขาบอกว่าเอ๊ะเท่าที่ได้ยินตอนเขาทะเลาะกันอะ
เห็นเขาพูดเรื่องเขียนหน้าเขียนเครื่องหมายสวัสติกะอะไรกันสักอย่าง

คือคนแทงกับคนคนตายค่ะ ต่อย

เห็นว่าไปเถียงเกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่า

ส่งคุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ได้คุยกับเพื่อนของคนตายและคนก่อเหตุ

นี่คราบลงคราบเลือดก็ยังอยู่ตรงจุดเกิดเหตุอยู่เลยนะคะ
เขาก็เล่าบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกัน
ปกติแล้วเนี่ยชอบนัดมารวมตัวกันที่ห้องของในเซ็ตคนก่อเหตุเป็นประจำ
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ

นายซอนเนี่ยไปนอนเล่นที่ห้องของนายเซ็ต

เพื่อนอีกคนนึงนี่แหละที่เป็นคนเอาปากกามาเขียนหน้า
เขียนตรงหน้าผากเลยในซอนเล่น
เขียนเป็นเครื่องหมายสวัสติกะนาซีอะค่ะ

พอซอนตื่นขึ้นมาเห็นก็โมโห

เมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนสองคนที่
เหมือนกับว่าเป็นคู่กรณีมีปัญหากับในเซตมาก่อนอยู่แล้วเนี่ย

พอในเซ็ตมาถึงปุ๊บก็เดินถือมีดออกมาจิ้มกระจกรถ
คนที่มีปัญหากันแล้วก็ท้าทายให้ลงจากรถมา
พอลงมาเสร็จเนี่ยก็มีการเอามีดไล่แทง

เอิญเป็นจังหวะที่ซอนเพิ่งมาถึงพอดีค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเซ็ตเมาหรืออะไรยังไง
หันไปเห็นก็วิ่งเข้าไปแทงซอนเลยอะ
จากตอนแรกแทงคู่กรณีตัวเองอยู่ดี
ซอนมาถึงปุ๊บวิ่งไปแทงซอนสองชึบ
เข้าอกซ้ายซอนล้มลงตาย
พอเซ็ตรู้ว่าอ้าวที่เราแทงตายไปนั้นคือเพื่อนเองเหรอ
ก็เอาแต่ร้องไห้ขอโทษศพค่ะ จริงๆใช่ไหมพี่คือคือปมจริงๆผมยังงงอยู่เลยนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือรอบแรกไอ้ซอไอ้ไอ้คนตาย ฆาตกรแล้วมันมีเพื่อนของไอ้ฆาตกรนี่คนหนึ่ง มัน
รูปสัญลักษณ์นาซีในบนอ่าไอ้นี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยพี่ผมไม่รู้เหมือนกันไอ้เรื่องเหตุผลไอ้เรื่องเหตุผลเพื่อนฆาตกรกับคนคนตายอะอันนี้เข้าใจแต่ตอนนี้ไอ้ไอ้เพื่อนฆาตกรกับคนตายเนี่ยมันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วอยู่ๆกลายเป็นไอ้ฆาตกรกับคนตายมีเรื่องกันได้ไงไม่รู้ ทีนี้มีเพื่อนอีกคนนึงนะคะที่เป็นเพื่อนของคนตายที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
หยิบเสื้อคนตายมาใส่ในวัน ที่เขาเสียชีวิต

บอกว่าเซตติดยาอย่างหนัก

ชนิดว่าตื่นมาก็กินเลยคลุ้มคลั่งอยู่เป็นประจำ
มีดที่เซ็ตใช้แทงซอนก็เป็นมีดที่ตัวเขาเนี่ย

ก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นมีดที่เพื่อนเอามาแทงกันตาย
เสื้อนี่ดิ เพื่อนผมตายในอ้อมแขนมันสัญญาว่าจะพาผมไปฟิลิปปินส์ตอนนี้ ไม่มีแล้วสัญญา ไม่เหลือแล้ว ตายไปแล้วเพื่อนผม อย่างแล้วตอนนี้ไม่มีเล็บมันใครให้ผมผมไม่ให้แล้วเป็นของขวัญวันเกิดให้มัน กับใช้มีดมันมาแทงเพื่อนผม มันตายไปแล้ว

หลังยังคุมตัวในเซ็ตคนก่อเหตุไว้ในห้องขังนะคะ
ซึ่งเซ็ตเนี่ยตอนนี้ยังมีอาการหลอนอยู่เลยนะคะ
เพ้อแล้วก็ตะโกนบอกขอโทษซอนขอโทษขอโทษทั้งคืน

แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองโดยผิดกฎหมาย
เดี๋ยวต้องรอให้นายเซ็ตสงบสติอารมณ์ได้ก่อน
ถึงจะสามารถสอบสวนอย่างละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ